จังหวัดมุกดาหารค่ะมีวัฒนธรรมสำคัญก็คือวัฒนธรรมไทโซ่นะคะ
ซึ่งทางจังหวัดก็ได้นำศิลปะวัฒนธรรมนี้มาเผยแพร่
โดยเฉพาะเรื่องของการทำพิธีขวัญข้าวและยุ้งฉางข้าวค่ะ
วัฒนธรรมไทโซ่ของจังหวัดมุกดาหารจัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่
เพื่อที่จะสืบสารประเพณีวัฒนธรรมของชาวไทยบรูหรือว่าไทโซ่นะคะ
ก็นำภูมิปัญญาท้องถิ่นมาแสดงให้กับนักท่องเที่ยวได้ชม
เพื่อเป็นการอนุรักษ์นั่นเองค่ะ
ดาบตำรวจโชควิทย์พรมดีเป็นนายกเทศมนตรีตำบลดงหลวง
บอกนะคะว่าเทศบาลจัดงานประเพณีไทโซ่ขึ้น
ก็มีการแสดงประกอบพิธีทำขวัญข้าวและยุ้งข้าว
ซึ่งยุ้งข้าวแบบโบราณด้วยนะคะก็จะเป็นแบบการเจาะไม้แล้วก็ใช้ไม้ไผ่
เป็นลิ่มตอกให้แน่นแทนตะปูซึ่งปัจจุบันหาดูได้ยากแล้วนะคะ
อกจากนี้แปลงผักแบบโบราณและการก่อไฟหุงข้าวแบบโบราณ
ด้วยการใช้ฟืนหรือว่าจุดไฟแบบนี้นะคะใช้ก้อนหินตีกับเหล็กจนทำให้เกิดไฟ
ได้รับความสนใจจากนักท่องเที่ยวจำนวนมากเพราะว่าถือว่าเป็นแบบโบราณเลย
ถึงความสำคัญของการสืบสารศิลปะวัฒนธรรมของชาวไทโซ่
เป็นประชากรส่วนใหญ่นะคะร้อยละแปดสิบเลยนะคะของอำเภอดงหลวง
ที่ควรอนุรักษ์แล้วก็สืบทอดให้คนรุ่นหลังได้ดูกันค่ะ
โดยเฉพาะการทำเรือนโบราณแล้วก็พิธีเหยา
ที่ชาวบ้านเชื่อว่าเป็นผีไร่ผีนา
หากลูกหลานลูกหลานป่วยนะคะก็จะทำพิธีเหยาผีไร่ผีนาน
สิ่งชั่วร้ายออกไปซึ่งถือว่าเป็นความเชื่อของชาวบ้านนะคะ
ตั้งแต่โบราณจนถึงปัจจุบันค่ะ
ก็มีการแสดงครบวงจรเลยนะคะสำหรับที่จังหวัดมุกดาหาร
เป็นวัฒนธรรมของชาวไทโซ่ค่ะ
ไล่ไปตั้งแต่เรื่องของการประกอบอาหาร
ความเป็นอยู่ วิถีชีวิตวัฒนธรรมต่างนะคะอะฮะ